คุณผู้ชมคะจากกรณีที่เป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลนะคะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะมีรถจักรยานยนต์หลายสิบคันเลย
เขาไปจัดกิจกรรมกันที่เขาดินครับแล้วก็มีคนที่เขาไปเที่ยวเขาดิน
เขาก็บอกว่ามันรบกวนนักท่องเที่ยวคนอื่นเพราะว่าโอ้โหมอเตอร์ไซค์หลายสิบคันเสียงมันดัง
แล้วก็ไปรบกวนเรื่องของสัตว์ที่อยู่ในเขาดินหรือเปล่านักข่าวของเราก็ไปที่เขาดิน
ก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลเขาดินเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่ากลุ่มรถจักรยานยนต์กลุ่มเนี้ย
เขาขออนุญาตแบบถูกต้องอืมแล้วก็พื้นที่ที่เขาจัดกิจกรรมเนี่ย
เป็นพื้นที่ที่มันไม่ได้ไปอยู่กับใกล้กรงสัตว์อะไรต่างเนี่ยค่ะ
เขาก็ยืนยันมาแบบนี้แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการนำเสนอข่าวในลักษณะที่ว่า
มีหนึ่งในกลุ่มรถจักรยานยนต์กลุ่มนี้เขาออกมาโพสต์ในโลกโซเชียลเพื่อชี้แจง
แต่จริงแล้วคนที่เขาออกมาโพสต์เนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่ไปร่วมกิจกรรมกับแก๊งรถจักรยานยนต์กลุ่มนี้นะคะ
ไม่ได้ไปด้วย ไม่ได้ไปด้วยไม่เกี่ยวไม่ได้ร่วมแก๊งอะค่ะ
ตัวเขาเนี่ยเป็นตัวแทนของกลุ่มรถจักรยานยนต์ที่มีประเด็นดราม่าว่าไปรวมกลุ่มกันจัดกิจกรรมที่เขาดิน
ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดนะคะ
คือคุณสันติเขาบอกว่าถ้าถามว่าส่วนตัวเนี่ยรู้จักกับกลุ่มรถจักรยานยนต์กลุ่มนี้หรือเปล่า
เขาก็บอกว่ารู้จักนะคะรู้จักกลุ่มนี้อยู่แล้วเพราะว่าอยู่ในวงการรถจักรยานยนต์เหมือนกัน
แต่เขาอยู่คนละกลุ่มกันค่ะดังนั้นเนี่ยไม่อยากจะให้มาวิจารณ์
หรือให้ข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมที่คนกลุ่มนี้เขาจัดขึ้นมา
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มนี้นะคะ
เขาแค่ชี้แจงในนามที่ว่าเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์เหมือนกันนะคะ
จริง ๆ แล้วไม่ใช่ ซึ่งในการที่ออกข่าวเนี่ยคือเป็นแค่บางช่วงบางตอนที่ว่า
ตัดมาอะไรมาแล้วเกิดความเข้าใจผิด แล้วก็การสื่อสารคลาดเคลื่อนหรืออะไรไงก็ตามทีนะฮะ
แต่ว่าในฐานะที่อยู่ในแวดวงการขับขี่รถจักรยานยนต์เหมือนกันนะครับ
นายสันติก็แนะนำการรวมกลุ่มจัดกิจกรรมแบบนี้นะฮะบอกว่าต้องไม่รบกวนคนอื่นนะครับ
อย่างแรกเลยต้องมีสามัญสำนึกก่อนนึกถึงใจเขาใจเราแล้วก็ต้องคำนึงถึงมารยาททางสังคมเป็นหลักด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นของแก๊งจักรยานยนต์ที่เขาดินนั้นแอดมินเพจรถจักรยานยนต์ย้ำว่า
ถือว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับไม่อยากให้ไปเหมารวมทั้งวงการสองล้อ
เพราะว่าคนที่ขับรถเคารพกฎจราจรดีเนี่ยไม่รบกวนคนอื่นก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะฮะ
ไม่อยากให้มีผลกระทบในวงกว้างในภาพรวมกับคนขี่จักรยานยนต์คนอื่นๆที่เขาไม่ได้มีความผิดไปด้วย
คือทางองค์การสวนสัตว์เองก็ได้แถลงการแล้วก็บอกว่าต่อไปจะไม่ให้มีลักษณะแบบนี้อีก
คืออาจจะบอกว่าขออนุญาตถูกต้องไม่ได้รบกวนคนอื่นแต่ในมุมที่คุณคิดว่าคุณไม่รบกวนคนอื่นเนี่ย
มันอาจจะไปรบกวนโดยที่ไม่ตั้งใจอะไรแบบนี้ด้วยรถหลายคันเสียงดังไหมมันก็ต้องดังเป็นปกติอยู่แล้ว
คนอื่นเขารู้สึกเหมือนคุณไหม ที่คุณบอกไม่รบกวนไม่รบกวนเนี่ยแต่คนอื่นเขารู้สึกว่าคุณไม่รบกวนไหม นะ ครับอืม ค่ะนะ คะอะ